กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์กันหน่อย
ตอนนี้จะไปคอมเมนต์ใครเสียหายต้องระวังให้ดี
เราจะเห็นหลายคนออกมาฟ้องเรียกค่าเสียหายกันแล้วคุณนัทพงศ์
ล่าสุดโฟกัสค่ะโฟกัสจิระกุลนักแสดง
ก็ไปยื่นฟ้องนะคะเกลียนคีย์บอร์ดเรียกหนึ่งล้านบาท
แล้วเธอบอกว่ามี สามสิบสอง ชื่อนะคะที่อยู่การพิจารณาฟ้องทางอาญาค่ะ
นี่แหละค่ะนางสาวโฟกัสจิรกุลนักแสดงสาวนะคะ
พร้อมทั้งนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความค่ะ
วันนี้ก็นำเอกสารหลักฐานไปยื่นฟ้องเอาผิด
กับคนที่แสดงข้อความและความเห็นเข้าข่ายหมิ่นประมาท
และดูหมินในโซเชียลมีเดียค่ะ
เนี่ยค่ะนายสิทธาบอกว่าวันนี้
มายื่นฟ้องเกลียนคีย์บอร์ดที่มีพฤติกรรมโพสต์ข้อความ
ในกลุ่มข่าวกลุ่มหนึ่งแล้วก็ทำให้มีบุคคลอื่นเข้ามาร่วม
แสดงความคิดเห็นในเชิงลบด้วย
เพราะว่ามีพฤติกรรมกระทำผิดซ้ำและชัดเจนมากที่สุด
เขาบอกรายนี้เนี่ยน่าจะเรียกค่าเสียหายล้านบาทค่ะนะคะ
แต่ก็พบว่าบุคคลที่ยื่นฟ้องนั้น
มีการแคปรูปภาพและนำไปประกอบข้อความ
ทำให้เกิดความเสียหายนะคะซึ่งตามกระบวนการแล้วเนี่ย
ศาลก็จะต้องมีการออกหมายเรียกให้มาพบก่อน
จากนั้นก็พูดคุยกันและหาแนวทางเยียวยานะคะ ทนาย
นายสิทธาบอกว่ามีรายชื่อที่รวบรวมได้มาอีกสามสิบสองรายชื่อ
ที่อยู่ในระหว่างดำเนินการฟ้องทางอาญาค่ะ
ขณะที่โฟกัสนะคะให้ข้อมูลบอกว่า
ที่ผ่านมามีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดมานานแล้ว
จะยกให้เคสนี้เป็นกรณีตัวอย่าง
ที่เธอบอกว่าจะรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ
กิจเขาคงไม่ได้แบบเอื้ออำนวยขนาดนั้น แต่ในช่วงยุคแบบนี้ค่ะ แล้วเขายังเลือกที่จะแบบมาวิจารณ์เราแบบนี้อยู่ก็ ก็ต้องลองเป็นเคสตัวอย่างดูค่ะ การที่กัสจะพูดอะไรออกไปก็คือเป็นการวิจารณ์ของกัสเอง

คิดอะไรก่อนพูดแล้วกันค่ะก่อนที่จะพิมพ์ลงไปนะคะ
ไม่งั้นก็อาจจะต้องเสียเวลาเสียเงินกันแบบนี้ค่ะ อืมค่ะ ผมเองก็เชื่อเหมือนกันนะฮะว่าการเสียเงินเนี่ยจะทำให้เกิดการระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากคำขอโทษ